ราคาน้ำมันก็ลดลงต่อเนื่องนะครับ

ก็ลดลงลิตรละ สี่สิบ สตางค์

ปรับลดราคาลงอีกลิตรละสี่สิบสตางค์

โซฮอลเก้าห้าอยู่ที่ลิตรละ สามสิบแปดบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์
โซฮอลเก้าสิบเอ็ด ลิตรละ สามสิบแปดบาทสี่สิบแปด สตางค์
อี ยี่สิบ ลิตรละ สามสิบหกบาทสี่สิบสี่ สตางค์
อี แปดห้า ลิตรละ สามสิบหกบาทเก้าสตางค์ครับ
โดยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน
อย่างนายพิรพันธ์สาลีรัฐวิพากษ์บอกว่า
ปัจจุบันค่าการตลาดน้ำมันสูงเกินไป

เพื่อกำหนดค่าการตลาดน้ำมันทุกประเภทให้เหมาะสม
ชนิดละไม่เกินสองบาทต่อลิตรครับ
เมื่อค่าการตลาดลดลงก็จะทำให้ราคาน้ำมันแต่ละชนิดลดลงตามไปด้วยนะครับ

นโยบายเพื่อดูแลตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำจนจบโครงการ
มีคณะกรรมการนโยบายคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนโครงการ
คณะทำงานตรวจสอบการกระทำที่อาจเข้าข่ายผิดหลักเกณฑ์และเงื่อนไขโครงการ
และคณะทำงานด้านบริหารฐานข้อมูลโครงการ
นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง
บอกถึงเรื่องรัศมีการใช้ดิจิทัลวอลเล็ตในระยะ สี่ กิโลเมตร
ว่าจะขยายไปมากแค่ไหนก็ต้องรอคณะกรรมการนโยบายเป็นผู้พิจารณาในขั้นสุดท้าย
ภายในสิ้นเดือนนี้น่าจะเห็นเป็นรูปเป็นร่างครับ
โครงการนี้จะไม่มีการกีดกันใครออกจากระบบแม้จะอยู่ในฐานภาษีก็ใช้เงินดิจิทัลได้ครับ
ส่วนเรื่องนี้ผู้ที่อยู่ท้ายเขื่อนเจ้าพระยาต้องฟังไว้เลย
โดยกรมชลประทานได้มีการปรับเพิ่มการระบายน้ำผ่านเขื่อนเจ้าพระยาอย่างต่อเนื่อง
ซึ่งมวลน้ำยังคงมีแนวโน้มที่เพิ่มสูงขึ้นโดยปริมาณน้ำเหนือเขื่อนอยู่ที่ สิบหก เมตร เจ็ดสิบหก เซนติเมตร
และระดับน้ำท้ายเขื่อนอยู่ที่ สิบสอง เมตร สิบ เซนติเมตร
ระดับน้ำยังห่างจากตลิ่งอยู่ สี่ เมตร ยี่สิบสี่ เซนติเมตรครับ
เขื่อนเจ้าพระยามีอัตราระบายน้ำผ่านเขื่อน หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเก้า ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
แต่จากข้อมูลสถานการณ์น้ำทำให้ปริมาณน้ำที่ระบายผ่านเขื่อนเจ้าพระยามีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง
และกรมชลประทานจะผันน้ำเข้าสู่ระบบชลประทานเหนือเขื่อนทั้งสองฝั่งแม่น้ำ
เพื่อลดผลกระทบพื้นที่ด้านท้ายเขื่อนด้วย
ดังนั้นพื้นที่ลุ่มต่ำและพื้นที่เสี่ยงน้ำท่วมต้องตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดครับ